กลับเข้าสู่รายการสุดหาที่เอา ราคามาเป็น เรื่องสนุก ดูอะไรเจ๊จ๋า
แกงป่วนด้วนราคา แต่ก่อนจะไปลุ้นทายราคากับผู้เข้าแข่งขันอะไรอะ อะไรอะ
เรามาเอาใจคุณผู้ชมทางบ้านกันก่อนกับช่วงป่วนท้าด่วน
อย่าขำเพลินตั้งใจดูกันให้ดีมีของรางวัลแจกแน่นอน

ปะโถพี่เบิร์ดคายมาสองตัวได้ในปากอะ
จะบ้าเหรอเจ๊จะทำอะไรนะ

เจ๊เลี้ยงหมา เออก็ดีนะ

เดี๋ยวพอหมามันโตมามันก็จะได้เลี้ยงเจ๊

หุยนะเบิร์ด เอ้าบุญคุณไงมันก็ต้องตอบแทนเจ๊
ตอนแรกเจ๊อยากจะเลี้ยงลิง
แต่เจ๊คิดว่าถ้าเลี้ยงลิงมันไม่น่าจะดีหรอก

เพราะว่าอีกหน่อยนะเจ๊ก็แบบจ่ายอย่างเดียวเลยถ้าเลี้ยงลิง

ซี ผมก็อยากเลี้ยงสัตว์นะเจ๊ เอ้ยเราก็ไม่ต้องเลี้ยงสัตว์แล้วก็เลี้ยงอยู่แล้วนี่เห็นเห็น

ก้มมาสินี่ไงนี่ไงมีงูอยู่บนหัวเข้าหัวงู
ดีแม่เจ๊ต่อไปนี่หัวผมจะให้เล็กก็ดี

ผมทำตู้ไว้แล้วแต่ตอนนี้กำลังเก็บเงิน
อยากเลี้ยงปลาเก็บเงินซื้อปลา

ปลาฝูงสิปลานีออนที่มันว่ายเป็นฝูงๆอะสวยนะ
ไม่เอาคนอื่นเขาเลี้ยงกันแล้วเยอะ

นี่ทำตู้ไว้แล้วใบแค่นี้

โอ้ยเลี้ยงปลาท่องโกไป บ้า เออ เอา

มันจริงๆที่ในเจ๊เขาถามเป็นเรื่องเป็น ราว เออ

ผมอยากเลี้ยงช้าง
แต่ทีนี้เดี๋ยวเขาหาว่าเราเอามาจูงเดิน
ขายอ้อยขายแตงอะไรผิดอีก

ช้างเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองนะเจ๊

จริงผมอยากเลี้ยงช้างครับเจ๊

ต้องสร้างรางจอดรถอะไรก็ไม่ได้

จะมาผูกไว้ยังไงตอนมาทำงานถามจริงเนี่ย
ไว้กับขาโต๊ะอย่างนี้ก็ไม่ได้ไม่ใช่หมานะ
ตอนเด็กๆตอนเล็กๆมันน่ารักนะช้างอะ

เอาอย่างนี้ถ้าชอบช้างก็ไปที่นี่สิ
ปางช้างแม่แตง ปางช้าง
แม่แตง มีเหรอ? ฮะ

หุย แล้วค่าใช้จ่ายเยอะไหมเจ๊
มันจะแพงป่ะ เจ๊ ค่าใช้จ่าย ไม่เยอะเขามีกิจกรรมให้ทำกับช้างตั้งหลายอย่าง
มี กิจกรรม ถ้ารักช้างนะก็ไปทั้งขี่ช้างนั่งช้างเดินป่า
พาช้างเดินเล่นป้อนอาหารช้าง
หรือว่าไปดูช้างทำกิจกรรมต่างๆ
โยลูกบอลอะไรแบบนี้มีเยอะแยะไปหมดเลยที่ปางช้างแม่แตง
แล้วเจ๊เคยทำกิจกรรมกับช้างป่ะ ก็เคย

นี่แหละไป ได้ ไปปางช้างแม่แตง ถ่ายรูป คู่
แนะนำสักกิจกรรมหนึ่งดิ ก็
ค่ากิจกรรมปางช้างแม่แตง
เจ๊ก็ไม่รู้นะว่าอันไหนถูกสุด

ใครรู้บ้างว่าค่ากิจกรรมสำหรับบุคคลทั่วไปที่ปางช้างแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
กิจกรรมใดราคาถูกที่สุด

กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเองที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคา
วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวีหรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
หลังจากเมื่อวานนี้คุณชายทัศน์ผู้เข้าแข่งขันของเราเดินทางมาถึงคำถามข้อที่สี่
ป้ายสามแบบบอกเลยว่าถึงกับมึน
เขาจะผ่านคำถามข้อนี้ไปได้หรือไม่วันนี้มาลุ้นกันต่อได้เลยครับ

เลยครับ เอาป้ายไปติดไอ้น้อง
ป้ายเตือนสามแบบนี้แบบไหน
ราคาถูกที่สุด
เอาล่ะป้ายทั้งสามแบบนี้ค่ะ

ตามบ้านที่มีสุนัขนะฮะ

ราคาถูกไม่แพงครับ

แฟนหาซื้อมาแต่ว่าไม่ใช่ป้ายแบบนี้ เอาเป็นป้าย
ไหนอะ ระวังเมียดุ

นี่ แหมเลยกับเพื่อนแม่เขาก็ต้อง
ของน้านี่ราคาถูกที่สุด นี่ไงไม่ปลอดภัยไว้ก่อน

แต่เขาก็ใหญ่กว่าของพี่อยู่ดีอะ
ของพี่เนี่ยป้ายห้ามใช้โทรศัพท์ครับผม

บางทีไปโทรรบกวนคนอื่นถ้าใช้ป้ายเนี่ย

ครับ เอออันนี้ถูก
ผมถูกกว่า ผมถูกกว่า อันนี้ถูกสุด อันนี้ถูกสุด อันนี้ถูกกว่า ผม

ขอบพระคุณ ค่ะ คุณชายทัศน์ เดี๋ยวให้ชาย ทัศน์เขาตัดสินใจ
ได้ข้อมูลนะคะจากแก๊งป่วนของเราไปแล้ว
วิเคราะห์โดยมีพี่ตีเนี่ยเป็นผู้ช่วย
ลองปรึกษากันดูเพราะว่าคำถามข้อที่สี่ของคุณ
ข้อนี้มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะคุณ ป้ายทั้งสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกสุด ครับ

อันนี้ก็ใช้กับราชการ ใช่ไหมอันนี้ก็ใช้ได้ในราชการ อ่าได้
เฮ้ยเลยถอนหายใจนี่หนักใจเรื่องนี้หรือว่าหนักใจพวกเรา
ทั้งคู่เลยครับ โอ้โห ทั้งคู่นะ โอเค
จับมาสามทีแล้วสำหรับป้ายปลอดภัยไว้ก่อนมันเป็นยังไง
รู้สึกว่าอันเนี้ยค่อนข้างที่จะแปลกวัสดุแปลกกว่าทั้งทั้ง
สองอัน ค่ะ แปลกนี่แปลกแพงหรือแปลกถูก อ๋อ
แปลกถูก ครับ แปลกถูกเหรอ เราก็ต้องดูว่าอันไหนที่มันใช้เยอะที่สุด
ครับ ผมว่า อย่างป้ายสุนัขดุเนี่ยเห็นกันอยู่เนืองๆตามรั้วบ้าน
แต่ผมว่าด้วยวัสดุแล้วอะอันนี้อันนี้อันนี้ดูแบบ แข็งแรงกว่า ครับ
แข็งแรงกว่าอันนี้ ใช่ถึงแม้ว่าอันนี้จะขนาดใหญ่กว่าแต่ผมว่าน่าจะถูกกว่า
คุณคะถือว่าเป็นคำตอบหรือยังคุณชายทัศน์
ตอบเลยครับ ตอบเลยนะคะงั้น เป๊กจะเฉลย ได้ไหน
อันแรกที่คุณไม่ได้เลือก ป้ายระวังสุนัขดุที่คุณชายทัศน์ไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่

หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทส่วนอันนี้ค่ะป้ายปลอดภัยไว้ก่อนที่คุณชายทัศน์เลือกราคาอยู่ที่

ป้ายห้ามใช้โทรศัพท์ที่คุณชายทัศน์ไม่ได้เลือกราคาต้องแพงกว่าแปดสิบห้าบาท

และราคาอยู่ที่
แพงกว่า เท่าไหร่ ตัวท้าย แพง ปึ๊บปึ๊บร้อยยี่สิบ แพงกว่า เออ หนึ่งร้อย ยี่สิบ ไปต่อ ครับผม เฮ้ยคุณของใหญ่ไม่ได้หมายความว่าจะถูก
แพง กลายเป็นว่าป้ายปลอดภัยไว้ก่อนราคาถูกที่ เออ
สุด คือป้ายอันแรกเนี่ยนะคะเป็นเหล็กป้ายอันที่สองเป็นเหล็กส่วนป้ายอันปลอดภัยไว้

ค่ะผ่านข้อที่สี่มาแล้วค่ะตอนนี้สะสมไปแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นห้าพัน บาท
ข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิมค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

ไม่รู้อะไรแหละแต่น่าทานมากเลยพี่บอล

มนี่คือสังขยาใบเตยสองกิโลกรัม นะฮะ
ผมบอกเลยเป็นสังขยาที่แบบมีความอร่อยนะ

ของน้าแยมสตรอเบอรี่ของอินพีเรียน
นี่ราคาถูกที่สุด

ครับผม อันนี้ถูกสุด เฮ้ยของผมด้วย
พริกเผานี่ถูกสุดแล้วครับคุณผู้ช่วย
เอาล่ะ คุณชายทัศน์
นี่คือคำถามข้อที่ห้าของคุณค่ะคุณชายทัศน์

ไส้เครปทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ?
เอาแล้วเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เชิญข้าง ในเลย ค่ะ ข้างในรถ มา เชิญ ข้างนอกค่ะ

เอาละ คุณต้องเลือกแล้วทีนี้
สังขยาใบเตยสองกิโลกรัม
อิมพีเรียมแยมสตรอเบอรี่สองร้อยแปดสิบกรัม
น้ำพริกเผาสองร้อยยี่สิบแปดกรัม

ถึงแม้ว่า สองกิโลก็น่าจะถูกกว่ามั่นใจเหรอ

อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าอะไรที่ว่าใหญ่ๆไม่ใช่ว่าจะแพงเสมอไปอะไรใช่ไหม

เดี๋ยวคุณตัดออกหมายความว่ามันจะถูกหรือมันจะแพงในใจคุณ

คุณชายทัศน์คุณเลือกเลยหรือเปล่า

สังขยาใบเตยที่คุณชายทัศน์ไม่ได้เลือก

โอ้โหถือว่านี่ราคาแบบ ไม่ไม่ไม่แพง

คุณชัยพัฒน์น้ำพริกเผา สองร้อยยี่สิบแปด กรัม

และราคาน้ำพริกเผาอยู่ที่

ถูกกว่า กว่าไหม สี่สิบเจ็ด เจ๋งเจ๋งเจ๋งเจ๋งเจ๋ง น้ำพริกเผาเป็นสินค้าที่ราคา
ถูกที่สุด คุณผ่านข้อที่ห้า

หมื่นห้าพัน บาท เอาล่ะเงิน สามหมื่นห้าพัน บาทรอคุณอยู่ค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

วันนี้ค่ะเป็นอุปกรณ์ลงรองพื้นแต่งหน้าค่ะ

รองพื้นแต่งหน้าแพ็คสี่ชิ้น

รองพื้นแต่งหน้ารูปไข่ไก่
ชิ้นส่วนอันที่สามนี้ค่ะ

นี่คืออุปกรณ์ลงพื้นแต่งหน้า

เพราะว่านี่คือคำถามข้อที่หกของคุณ
มูลค่า สามหมื่นห้าพัน บาท
อุปกรณ์รองพื้นแต่งหน้าทั้งสามชนิดนี้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ

ซิลิโคนมันนุ่มอะดิฉันยืนบีบเพลินเลยใช่ไหม วัสดุ

ตอบว่า ฟองน้ำรองรองพื้นแต่งหน้ารูปไข่ถูกที่สุดครับ

ที่คุณชายทัศน์ไม่ได้เลือก
ชิ้นนี้ราคาอยู่ที่

แปดสิบห้าบาท โอ้อะ ได้แล้วครับ

ฟองน้ำลงรองพื้นรูปไข่ที่คุณชายทัศน์เลือก

ถูกกว่า หกสิบห้า

นี่คือฟองน้ำรองพื้นแต่งหน้าแพ็คสี่ชิ้นที่คุณไม่ได้เลือก
และฟองน้ำลงรองพื้นแต่งหน้าแพ็คสี่ชิ้นที่คุณชายทัศน์ไม่ได้เลือก

งกว่าแพงกว่า และราคาอยู่ที่ หกสิบเก้า คุณ แพงกว่า

เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
ทำให้คุณผ่านข้อหกมาแล้วค่ะตอนนี้คุณชายทัศน์

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

เป็นไรอะ

เสียงดังฟังชัดเลยนะครับพี่บอล
แล้วคำถามเสกโลโซเฮ้ย

จากแก๊งป่วนจะเป็นอะไร
พักสักครู่เดียว
อยากเข้ามาเป็นผู้แข่งขันในรายการ

มาคนเดียวรับเงินรางวัลคนเดียว

เพียงดาวน์โหลดไปสมัครเข้าร่วมแข่งขันในรายการ
แกงป่วนด้วนราคา

เอาไปช้อปปิ้งให้มันมืออยู่ที่นี่
แกงป่วนด้วนราคา